ศูนย์ปราบรามอาทยากรรมทางเทคโนโลยีและสารสนเทศ

สิบเอกหลอกลวงเด็กผู้ชายวัยรุ่น

เป็นแอปพลิเคชันเกย์อย่างนี้ค่ะ

บางทีก็หลอกให้เด็กผู้ชาย

เก็บรูปเอาไว้บอกว่าถ้าไม่มีเพศสัมพันธ์ด้วย
เดี๋ยวจะเอารูปนี้ไปแฉอะไรแบบนี้ค่ะ

ตรวจสอบแล้วได้มีการใช้หมายของสารทหารนะคะ

จักริจค่อมสิงอายุสี่สิบสามปี

แล้วที่น่าตกใจก็คือ

มาเป็นสิบปีแล้วค่ะ
แล้วทีนี้เด็กผู้ชายที่ถูกบังคับ

ตัวคนก่อเหตุแล้วเขาเขียนไว้ด้วยว่า
มีเพศสัมพันธ์กับใครใส่ถุงยางอนามัย
กับใครไม่ใส่ถุงยางอนามัย
ดังนั้นถ้าไม่ใส่ถุงยางอนามัย

ต่อให้ใส่ถุงยางอนามัยก็เสี่ยงนะ

ก็ต้องมีการตรวจสอบเนี่ยค่ะ
จ่าสิบเอกจักริดค่อมสิงอายุสี่สิบสามปีคนนี้นะคะ

ควบคุมตัวได้ที่ค่ายทหารแห่งหนึ่ง

หลอกเด็กไปมีเพศสัมพันธ์

มีเด็กชายในพื้นที่อำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น

วันนี้เนี่ยพลตำรวจรีสุรเชษฐ์หักพาน

หัวหน้าศูนย์ปรับรามอาทยากรรมทางเทคโนโลยี
และสารสนเทศลงพื้นที่ค่ะ

รู้ว่าผู้ต้องหาคนนี้มีพฤติกรรม
ตามที่ถูกร้องเรียนจริง

ไปกระทำชำราวทางทวารหนักมาแล้ว
พลตำรวจรีสุรเชษก็เลยบอกว่าพฤติกรรมมันเป็นแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
เขาใช้แอปพลิเคชันเป็นแอปพลิเคชันเหมือนหาคู่เป็นแอปพลิเคชันของชายรักชาย
แอปพลิเคชันของเกย์เนี่ยนะคะก็หาเหยื่อเลือกเหยื่อที่เขาอยู่พื้นที่
ใกล้กันคือในแอปนี้จะบอกเลยว่าคุยกับใครอยู่ตรงไหนห่างกันเท่าไหร่
เขาจะรู้หมดก็จะเลือกคนที่อยู่ใกล้ใกล้อะค่ะแล้วก็มีการเอารูปผู้ชายที่หน้าตาดี
มาใช้เป็นรูปโปรไฟล์ของตัวเอง เพื่อสร้างแรงดึงดูด พอเหยื่อตายใจหลงเชื่อก็นัดเจอ ครับ
พอเจอกันปุ๊บขู่เลยว่าเนี่ยเป็นทหารนะ
ขอถ่ายคลิปเอาไว้มีเพศสัมพันธ์ด้วย
ที่ผ่านมามีเด็กผู้ชายอายุตั้งแต่สิบสามปีขึ้นไปเนี่ยนะคะ
ตกเป็นเหยื่อหลายรายมากรวมแล้วเจ็ดสิบกว่ารายคุณภาคภูมิ

ถูกบังคับให้มีเพศสัมพันธ์ทางทวันหนัก
บังคับให้อมอวัยวะเพศ
เนี่ยหลายพื้นที่เลยที่มีเด็กผู้ชายตกเป็นเหยื่อ
จากการสอบสวนผู้ต้องหาคนนี้นะคะถูกปลดยศทหารแล้วนะคะ
ก็เป็นเรียกว่านายจักริตแล้วกัน
ว่าใครตกเป็นเหยื่อบ้าง มีชื่อมีเบอร์โทรมีเฟซบุ๊กมีไอจี
แล้วที่น่าตกใจก็คือเขาเขียนเอาไว้ด้วยว่าเวลามีเพศสัมพันธ์กับเหยื่อแต่ละคนเนี่ยนะ
ป้องกันหรือไม่ป้องกันใส่ถุงยางอนามัยหรือไม่ใส่ถุงยางอนามัยเขาเขียนไว้หมด
ล่าสุดต้นสังกัดก็เลยพิจารณาให้ออกจากราชการอย่างที่บอกนะคะ
พนักงานสอบสวนสพน้ำพองก็แจ้งข้อหา
กระทำชำราวเด็กอายุไม่เกินสิบห้าปีก็นำตัวไปฝักขังที่สารทหารเรียบร้อยแล้ว
หลังจากนี้ก็จะต้องมีการตรวจสอบผู้เสียหายเพิ่มเติมต้องสืบสวนว่าคลิปที่ผู้ต้องหาถ่ายทำเอาไว้เนี่ย
ถ่ายทำไว้เพื่อแสวงหาผลประโยชน์อื่นเพิ่มเติมหรือเปล่า
ถ้าเป็นการกระทำเพื่อแสวงหาผลประโยชน์ก็จะเข้าข่ายการค้ามนุษย์โดยทันทีนะคะ
แพทย์หญิงจัญญาพร รัตนโกศล ประธานศูนย์พึ่งได้จังหวัดขอนแก่นบอกว่า
วันนี้ก็ได้เข้าไปพูดคุยกับเด็กคนแรกที่เขาพร้อมจะคุยนะคะ

เด็กเขาพร้อมจะคุยก็เป็นไปตามกระบวนการ
ก็ต้องสอบปากคำเด็กที่เขาตกเป็นเหยื่อนะคะ
ต้องประเมินเรื่องของสุขภาพกายสุขภาพใจ
การดำเนินชีวิตคุยกับคุณพ่อคุณแม่คนในครอบครัว
แล้วสำคัญมากคือต้องคุยกับเด็กที่เขาตกเป็นเหยื่อเองเนี่ยค่ะ
มีเด็กที่เขาพร้อมจะให้ข้อมูล
เขาก็มีการให้ข้อมูลกับทางศูนย์นี้นะคะ
คือทางคุณหมอจัญญาพรเขาบอกว่า
การจับกลุ่มครั้งนี้เนี่ยคือมันมีรายชื่อคนที่เกี่ยวข้องกับ

แล้วก็ผู้ต้องหาเขายอมรับว่าเขาติดเชื้อเอชไอวีด้วย
เด็กเหล่านี้บางส่วนจะได้รับเชื้อหรือเปล่า
คุณหมอก็เลยบอกว่าแนะนำแบบนี้
คุณพ่อคุณแม่ของเหยื่อ

พาลูกหลานไปตรวจที่ศูนย์พึ่งได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศ
ทางศูนย์เหล่านี้เขาจะเก็บความลับเป็นอย่างดีแต่ไปตรวจก่อน

นะครับ แล้วนายคนนี้เนี่ยน้องเนี่ยต้องฟังไว้เป็นอุทาหรณ์นะ
คือนอกจากใช้เรื่องของรูปโปรไฟล์ปลอม
คือในสังคมออนไลน์คนที่เราคุยด้วยเขาจะเป็นใครก็ได้
จะเด็กผู้ใหญ่พร้อมจะถูกหลอกตลอดเวลา

แต่นายจักริดเนี่ยเวลาเขาคุยกับเด็กผู้ชายคนไหนที่เขาคิดว่าเขาสนใจแล้วจะเป็นเหยื่อของเขาเนี่ย
เขาจะหลอกล่อจนมีการส่งรูปลามกอนาจารย์
ส่งรูปอวัยวะเพศของลับอะไรของตัวเองให้กัน

แล้วพอนัดมาเจอได้ปุ๊บเขาจะเอาให้ดูเลยว่า

เขาก็ยอมไปเจอด้วยยอมส่งรูปอวัยวะเพศไปให้
พอไปเจอเห็นว่าเอาก็เป็นผู้ชายอายุเยอะจะกลับ

บังคับเลยว่านี่ไงรูปไงนี่ไงรูปอวัยวะ

แล้วมันก็บังคับเลยเถิดไปถึงขั้น

เนี่ยที่โดนไปหกข้อหานักนะคะ